พี่นิบอกว่าพอมันเกิดเรื่องเนี่ย ก็พยายามที่จะไปเรียกร้อง
ขอความเป็นธรรมหรือว่าแจ้งเรื่องแจ้งความร้องเรียนต่างนานา
ไปที่ไหนกันมาบ้างพี่นี่ คือตัวเองเนี่ยเบื้องต้นเลยก็ไปที่สถานีตำรวจพื้นที่
ก็ไปแจ้งความว่าขอให้ตำรวจมารับแจ้งความว่าแล้วก็ให้ดำเนินคดีให้ถึงที่สุดเบื้อง
เป็นคดีแพ่งตำรวจรับได้แค่บันทึกประจำวันถ้าอยากจะได้เรื่องก็ให้ไปไปร้องเขียนคำร้องที่ศาลเลยทีนี้การที่ไปร้องที่ศาลเราก็มองดูแล้วว่าเราจะมีเวลาไปตามไหม
เราต้องใช้ทนายซึ่งมีค่าใช้จ่ายทีนี้ก็ได้มาปรึกษากันในกลุ่มว่าเราจะไปที่ไหนกันดี
ก็เลยไปที่กองปราบวันนั้นกองปราบเลยนะใช่ใช่ค่ะรวมตัวกันได้สามคน
แต่ว่าก็จะมีบ้านอื่นที่เขาฝากเอกสารไปด้วยแล้วก็ได้มีการคุยกับเจ้าหน้าที่ที่กองปราบ
ทางเจ้าหน้าที่ที่กองปราบเขาก็ได้แนะนำว่าคือมันเป็นคดีแพ่งกองปราบไม่สามารถรับเรื่องได้
ให้ลองไปร้องที่สคบดูนะ สคบก็ไปเจ้าหน้าที่แนะนำว่า เอาไปสคบ
ถ้าสมมุติว่าทางคุณมาร้องที่สคบสคบก็จะรับเรื่องไว้ให้
และก็จะเรียกเขามาเจรจาก่ายเกลี่ยตกลงค่าเสียหาย ในในส่วนของการฟ้อง
ถ้าประชาชนอยากจะได้เร็วกว่านั้นก็แนะนำให้ไปสาร พูดเหมือนกัน
ทีนี้เราก็คือด้วยความกุ้มใจแล้วหมดเงินไปเยอะแล้ว
ในการที่เราจะจ้างทนายเราก็ลองหาทางออกที่ว่าพึ่งหน่วยงานของรัฐก่อน
ก็เมื่อวานนี้ก็ไปศูนย์ดำรงธรรมศูนย์ดำรงธรรมก็คุยเหมือนกันอีกว่า
ของของที่ไหนฮะศูนย์ดำรงธรรม ศูนย์ดำรงธรรมที่กรุงเทพเลยค่ะ